เรื่องของฝนฟ้าลมพายุ ไปถึงแพนะครับ แล้วไม่ใช่แพบ้านเรานะ แพร้านอาหารฝั่งสปปลาวคุณว ราพร ลมครับมันหอบมาครับหอบข้ามฝั่งโขง มาอยู่ฝั่งไทยนะ ครับ อืม ค่ะ อืม โอ้โห ความแรงนะคะ
นี่ครับดูสิครับ เนี่ยดูจากธงสิครับว่าลมแรง แค่ไหน พายุฤดูร้อนคุณผู้ชมครับหอบเอาแพร้านอาหารชื่อว่าแพเมืองฟ้าจากแขวงสวรรณเขตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเนี่ย เนี่ยค่ะแรง ลมค่ะ
ข้ามแม่น้ำโขงมามาติดอยู่ฝั่งชุมชนศรีมงคลเหนือเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับ
ขณะเกิดเหตุนะครับแพร่เมืองฟ้าเนี่ยพุ่งตรงมาที่กลางแพร่จอดเรือของตำรวจน้ำมุกดาหารเลยนะ
เพราะดีนะครับมีเครื่องยนต์ติดอยู่ท้ายแพร่สองเครื่องแล้วก็มีผู้ควบคุมเครื่องยนต์นะครับติดท้ายแพร่อยู่ด้วย
จึงควบคุมสถานการณ์นำแพร่นะครับไปขึ้นทางทิศเหนือทำให้เรือแล้วก็แพร่ทุกลำนั้นไม่ได้รับความเสียหาย
ตรวจสอบพบว่าพนักงานแพร่นะครับชาวลาวชายหญิงรวมสิบเอ็ดคนปลอดภัยดีนี่ครับมาเกยอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
พนักงานแพร่เล่าบอกว่าเตรียมจะเปิดร้านแล้วพายุลมกระโชกแรงเลยนะครับคุณผู้ชมครับดูสิครับชื่อร้านยังเป็นตัวภาษาลาวเลย
เชือกขนาดใหญ่ที่ผูกแพร่กับฝั่งมันขาดครับคราวนี้แพร่ร้านอาหารถูกซัดเข้ามากับทางฝั่งไทย
พนักงานบนแผลตกใจทำอะไรไม่ถูกได้แต่ภาวนาขอให้แผลไม่แตกครับ
ร้อยตำรวจเอกทวีศักดิ์สุรสะนะครับท่านรองสารวัตรปราบปรามทางน้ำสถานีตำรวจน้ำสามกองกำกับการสิบกองบังคับการตำรวจน้ำเปิดเผยบอกว่า
ตอนนี้ตมส่งพนักงานแพร่เก้าคนกลับไปยังสปปลาวแล้วนะครับ
ยังเหลืออีกสองคนนะครับเฝ้าแพร่ไว้
ส่วนแพร่เนี่ยเดี๋ยวจะมีเรือของฝั่งลาวเนี่ยมาลากจูงกลับไปในวันนี้แหละ
แต่การลากเนี่ยมันจะยากครับคุณผู้ชมครับเพราะมันจะมีโขดหินอยู่

เป็นแพร่ร้านอาหารลองคิดดูนะครับนั่นสองชั้นด้วยนะ
มาจากอีกฝั่งโขงหนึ่ง โอ้โห ใช่ครับ